ในฐานะที่เคยดูดวงกันมาสักหนึ่งครั้ง วันนี้ขออีกสักหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ค่ะ
ครั้งนั้นลืมไปหมดแล้ว จำ ไม่ได้ จำได้จำ ได้อย่างเดียวคือเรื่องของรองเท้า
แต่จริงเป็นลักษณะเด่นของชาวราศีมีนจริงคือเป็นคนบ้ารองเท้า
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าถ้าจะดูให้จริงต้องเป็นเรื่องของวันเวลาจริง ๆ จัง ๆ เลย
ต้องดูกันเรื่องของลัคนาด้วย เชิญพ่อหมอจ้ะ
เออคุณจิ้งหรีดขาวเกิดสิบห้ามีนาคม จึงอยู่ราศีมีน แล้วเวลาเกิดเนี่ยมันเกิดดึกๆแล้วนะครับ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปรู้เวลาเกิดแล้วนะเวลาเท่าไหร่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ทำให้ลัคนาหรือจุดเกิดอยู่ราศีพิจิก
เพราะฉะนั้นเวลาดูอ่านหนังสือเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยก็อ่านมีนประกอบกับ พิจิกด้วย พิจิก ด้วย
เพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยจะเห็นได้ว่า เกิดลัคนาราศีพิจิก ราศีนี้มีดาวอะไรเป็นดาวประจำตัวนะแม่หมอ

ใช่อังคารมันจะต้องเป็นคนไง
เป็นคนลุยเป็นคนต้องดิ้นร่นต่อสู้แข็ง
ปรัชญาทางโหราศาสตร์บอกว่ากล้าแข็ง ขยันให้ทายอังคารใครเกิดราศีเมษราศีพิจิกเกิดวันอังคารอย่างใดอย่างหนึ่ง อืมอ๋อค่ะ
เป็นคนต้องลุยเด็กๆก็ซนต้องต่อสู้ดิ้นรนชีวิตต้องมีความเหนื่อยยากเพราะอาทิตย์นั้นคือกษัตราจันทร์นั้นหนาคือราชินีอังคารคือขุนทหาร
นี่เป็นผู้หญิงนะ แต่เกิดในดาวประจำตัวที่เป็นดาวอังคารแม้ว่า จะเกิดคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ แต่ก็มีความเป็นคนอังคารเพราะไอ้จุดลัคนาราศีเกิด ค่ะ ค่ะ อืม
เลยเป็นเด็กซนซนมากอาจจะเพราะซนเลยซื้อจิ้งหรีดเพราะจิ้งหรีดมันชอบมากัดกันไง
อย่างนั้นหรือ เปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า เออ อืม อืม อ๋อ ตอนเด็กๆร้องเก่งคุณแม่ เล่าให้ฟังนะคะว่าเสียงร้องตอนเด็กเนี่ยร้องไม่หยุดอะ ถูกต้องค่ะร้องไห้ ร้องไม่หยุดตั้งแต่เด็กก็เลยบอกว่าแล้วแม่ชอบนางเอกลิเกคนหนึ่ง แหกปากร้อง ไม่ใช่ร้องเพลงนะเออนะ เออ
เลยเอาชื่อจิ้งหลีดก่อนตอนแรกชื่อจิ้งหลีดก่อนมันแหกปากร้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย

คนแรกนะคนแรกเขาจะดังมากเฮ้ยเปลี่ยนจากจิ้งหรีดทองเป็นจิ้งหรีดขาวดีกว่า
ก็เลย ได้เป็น จิ้งหรีด ขาวก็เป็นจิ้งหรีดขาวถูกต้องค่ะ จนถึงทุกวันนี้เลย
พี่น้องร่วมท้องเดียวกันมีทั้งหมดกี่คน เจ็ดคนค่ะ
คน จากครอบครัวลิเกเนี่ยนะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็งี้นะ ความที่เป็นเด็กหญิงมันน่าจะเป็นคนที่ชีวิตสบายๆนะ
แต่ไม่ดูจากดวงชะตาเนี่ยชิดโหดมหาหิน
คือต้องดิ้นลนต่อสู้เหนื่อยยากลำบากถึงขนาดแทบไม่มีจะกิน
หรือที่ไม่มีจะอยู่คือมันเหมือนกับดวงชะตาเนี่ย
ดวงชะตานี้ไม่ใช่เกิดมาสบายแต่เป็นดวงชะตานี้เกิดมาเพื่อที่จะผ่านเหตุเพศภัยนานาประการ
เพื่อบ่มเพาะให้แข็งแกร่ง แล้วเพื่อเดินต่อไป ค่ะ
ครอบครัวต้องบอกว่าจนต้องใช้คำว่าจนมากกว่าเพราะว่าสมัยก่อนนี้ลูกตั้งเจ็ดคนนะเนาะ
เป็นครูลิเก คือหนูหนูตื่นลืมตามาเนี่ยเกิดลืมตามาเนี่ยหนูเห็นโรงลิเกเลยแม่
แม่คุณกุ้งคนโตคือผู้หญิงชื่อ ทวีป เออ

คนโต ชื่อทวีป ของจิ้งหรีด
แล้วก็เราเนี่ยจะเป็นลูกคนสุดท้องผู้หญิงทั้งหมดนะคะมี สี่ สี่ห้าคนห้าคนทั้งหมดห้าคน
เพราะว่าตายก่อน หัวปี ท้ายปีแบบตายตั้งแต่เด็ก ๆ เลย อันนี้ต้องบอกว่าอ๋อ อืม
เราก็ยังไม่ได้เกิดอะเนาะตอนนั้นนะ พี่สาว ตายสองคน ก็จะเหลือแค่สี่คน อืม อืมอืม

ถูกต้องค่ะ ลำบากยังไงอะเด็ก
ลำบากมากลำบากจนวันหนึ่งไม่มีอะไรกิน
หนูเนี่ยเล่นลิเกแสดงลิเกตั้งแต่สี่ขวบ อืม
คือไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นที่เขา รับจ้างพี่สาวอีกทีนึง รับจ้าง
กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นหัวหน้าคณะก่อน แล้วก็ขยกยกคณะให้แม่กุ้ง เราก็เหมือนรับจ้างพี่ ทานข้าวก็ทานคือทั่วๆไปอะแม่ไม่อยู่บางทีแม่พ่อไปเล่นลิเก อืม อืม
อยู่บ้านกับพี่สาวสองคนไม่รู้จะกินอะไรน้ำมันหมูคลุกข้าวกินกัน

ถึงขนาดบอกว่าตอนนั้นคิดแต่จะหาเงินตั้งแต่เด็ก

ใช่แม่บอกว่าอันนั้นเริ่มเริ่มโตเป็นสาวประมาณสัก สิบห้า สิบหก
แม่บอกว่าอยากให้เราเป็นนายของตัวเองไม่อยากให้เป็นลูกจ้างคนอื่น
ไม่เชื่อแม่ไปเกี่ยวข้าว
ไม่ถึงไม่ ได้ครึ่ง ไร่ โอ้โห สุดท้ายแม่ รู้ แม่จับได้
แม่ก็บอกไม่เอาแล้วแล้วเราก็ไม่เอาแล้วเข็ดมาก

คือตามดวงเนี่ยจิ้งหลีดขาวเนี่ยเป็นดวงชะตาลักษณะราศีพิจิก
ทีนี้มันมีหลายคนบอกสิเออฉันก็เกิดพิจิกทำไมฉันไม่เป็นลิเกถูกต้องไหม

ดวงชะตาคนเกิดราศีพิจิกเป็นคนลึกแล้วมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ
แต่ดาวที่มาเป็นองค์ประกอบร่วมอยู่บนหัวคุณจิ้งหรีดขาวมันมีดาวสองดวง
หนึ่งมีพระจันทร์กลุ่มจุดเกิดแปลว่าเป็นที่รักแก่คน
หรือเป็นคนที่จะสามารถที่จะเข้าใจในการสื่อสารกับคน
คือเรียกคะแนนนิยมในการออดอ้อน
ก็รูปจริตให้ทายจันทร์ไงไอ้ดาวดวงนี้มันมาอยู่บนหัวเลย
ดาวจริตจากก้านเนี่ย สองราหูกุมจุดเกิดเป็นมหาอุด อืม
ราหูกุมจุดเกิดเนี่ยข้อเสียมีเกิดมาแล้วพลัดพราก
เกิดมาแล้วมีปัญหาลำบากต่อสู้ดิ้นลนเกิดมาแล้วต้องมีจังหวะขัดสน
มีจังหวะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยแต่ข้อดีคือมันจะทำให้เป็นคนที่มีชื่อเสียง
เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ ลาหูคือเงาหรือมายาทำให้เป็นคนดังได้
เนี่ยคือความหมายมันอยู่ แต่ก็ไม่ง่ายถูกไหมคะ
เพราะว่ากว่าจะเป็นคนดังได้เราเป็นลูกลิเกก็จริง
เริ่มแสดงลิเกตั้งแต่สี่ขวบ พ่อพ่อพ่อถามไม่เคยฝึกเลยนะ อืม
เพราะพ่อเป็นครูลิเกเห็นอยู่แล้วเขาเขาฝึกยังไง
หนูเต้นแขกได้ไหมคือก่อนแสดงลิเกต้องมาเต้นแขก
แขกเลยเขาจะเต้นแขกออกแขกก่อนได้แล้วเต้นให้ดูเลยเต้นได้เลย
แล้วพ่อถามว่าหนูรำถวายมือได้ไหมเพราะว่าพอออกแขกเสร็จจะต้องรำถวายมือ

โอ้โหหนูบอกเลยถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ลิเกไม่มีพื้นฐานเลยต้องสิบปีขึ้นไป

กว่าจะรำได้แล้วไปร้องอีกอะ ค่ะ
คือเราเนี่ยจะใช้อย่างนี้นั่งอยู่ข้างฉากแล้วตีจังหวะเวลาเขาเล่นป๊อกเนี่ยจะมีมีค้อนอยู่อันนึงป๊อกป๊อกป๊อก
มันดูบางทีเรื่องทั้งเรื่องหนูเล่นได้หมดเลยทั้งเรื่อง

พระเอกนางเอกนางโจงนะก็คือเรารู้หมดว่ามันจะต้องเล่น step ไหน step ไหนรู้หมดเลย

แต่บางคนที่จะมาเป็นลิเกนี่เขาบอกว่าบางคนมาแค่วันเดียวแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
มาอีกเลยเพราะว่าเห็นคุณพ่อเคยฝึกเด็ก
เด็กนี่โตแล้วนะน่าจะประมาณสักสิบแปด สิบเก้าอยากเป็นลิเกหน้าตาดีหุ่นดีมาก อืม
มาบอกพ่อจิ้งหรีดขาวว่าอยากเป็นพระเอกลิเกบอกมาเลยตีสามมาเลย
อืม ก็เห็นแล้วเขามามาแต่เช้ามืดเลย
ต้องทำตัวตั้งและแบะขาออกผูกกับเสาห้าชั่วโมง
ต้องยืนอยู่อย่างนั้น นะห้า ชั่วโมงอย่างนั้น
ผูกเสาประมาณชั่วโมงต่อชั่วโมงไอ้เด็กคนนั้นอะ ไปไม่กลับมาเลย
จำได้เลยอะบอกไม่เอาแล้วมันลำบากมาก

บางคนคิดว่าอุ๊ยเป็นลิเกจะต้องแบบมีแม่ยก

ดวงชะตาของแต่ละคน มันอยู่ที่ดวงบางคนฝึกเป็นสิบปีก็ยังไม่ได้ ใช่ ไม่ได้ ว่าว่าฝึกลำบาก

การเป็นอยู่ก็ลำบากอีก อย่างนี้ย้ายที่ตลอดไหมคะดูจากดวงลำบาก
ดูจากดวงเนี่ยเขาเรียกว่าดวงพัดที่นาคาที่อยู่คือผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วดวงชะตาใครราหู

ให้เลยดวงเจ็ดตำบล
เป็นลูกเจ้าของคณะลิเกก็จริง

แต่การเดินทางของคุณบางทีก็ต้องไปนอนศาลาคนตายบ้างล่ะ
อันนี้เริ่มโตเป็นสาวเปลี่ยนแล้วเป็นรถบัสแล้ว
รถบัสก็เลย สมมติว่าเล่นสิงห์บุรี
จะต้องต่ออ่างทองเล่นจบตีหนึ่งตีสองเดินทางเลย
ไปยุธยาไปอ่างทองไปเลยเพราะว่างานมีต่อต่อกันตลอดนะคะ
บางทีไปนอนโรงเรียนหกโมง
เด็กนักเรียนมาแล้วเอาลุกกันอีกแล้ว
บางทีเบื่อไม่อยากนอนโรงเรียน
ไปนอนสาราไปถึงปั๊บโอ้โหคนตายใหม่นอนอยู่เลย
แล้วตีสามตีสี่ยังไงล่ะนอนอยู่กับคนตายนั่นแหละ
เป็นอย่างนี้ตลอด ไม่มีทางเลือก เพราะมันไม่มีทางเลือก กลัวไหม
ตอนแรกกลัวหลังๆชิน มันเจอบ่อยมาก
ใครบอกลิเกสบายไม่เคยสบายเลย
คือเครื่องแต่งตัวตัวเองก็แบกกันไปนะพอถึงเวลาก็ตั้ง
และมีหน้าที่ด้วยนะคะเด็กๆขึ้นฉากกันด้วยค่ะ
ผู้หญิงช่วยกันแบกฉากขึ้นฉาก

ทำกันเองทั้งผู้หญิงผู้ชายช่วยกัน

ขนข้าวขนของไปอยู่บนสารา
พอผลหยุดเอาย้ายของมาเล่นกันต่ออีกอย่างนี้
เป็นแค่นานแค่ไหนถึงได้ลืมตาอ้าปากตามเนื้อดวง
คือชีวิตเนี่ยคนที่มีราหูกุมลักษณะราศีเกิดเนี่ย
มันอย่างต่ำเนี่ยสิบแปดปีนะต้องเจอ
ต้องถึงอายุสิบแปดแล้วหมายถึงว่าจากอายุตั้งแต่เกิดจนถึงสิบแปด
แล้วจากสิบแปดไปจนถึงสามสิบหกเนี่ย
มันยิ่งเจอประปรายอาจจะเปลี่ยนเรื่องเจอ
แต่พอหลังจากสามสิบแปดไปแล้วเนี่ยนะ ชีวิตมันจะ drop ลงบ้าง
แต่ไอ้ความมันดอบลงไปเนี่ยหมายถึงว่างานชื่อเสียงต่างเนี่ยมันดอบไปช่วงนึงนะ
แต่ว่าความทุกข์กายทุกข์ใจเรื่องอื่นไม่มี
แต่ว่ามันก็จะทำให้คุ้นชินแล้วเพราะมันเคยมีงานเยอะ
แต่ด้วยเหตุอะไรทำให้จิ้งหรีดขาวเป็นที่รู้จักของผู้คน
ราศีพิจิกราหูกุมรักเป็นมหาอุด
ในรอบสิบแปดปีจะมีครั้งเดียวคือในห่วงพศดังกล่าว
มหาอุดลาหูก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังเกลียงไกร
สองมีดาวสุกเป็นปฐุมเกณฑ์เป็นสามกระดวงชะตา
จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้กับรักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์ช่ำช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา
ใครมีเกณฑ์อย่างนี้เรียกได้ว่าประทุมเกณฑ์เนื้อหอมมีเสน่ห์เป็นที่รู้จัก
นี่คือแค่สองสามอะไรอีกพฤหัสในดวงชะตาเป็นสี่กับดวงเป็นสี่กับลัคนาราศีเกิด
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยต่อไปจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมั่นคง
ตามการเวลาที่ผ่านไป นี่คือความหมาย
เพราะฉะนั้นดวงชะตามันเข้าเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ว่าด้วยเรื่องประทุมเกณฑ์ ค่ะ
ราศีไหนในช่วงนี้จะมีโอกาสลืมตาอ้าปากมีบ้านมีรถ

สองราศีนี้จากที่มืดครึ้มก็จะเริ่มต้นสว่างสวัย
เป็นคนสร้างบุญศีลทานเป็นเครื่องคุ้มตัว
ทานบารมีคือการทำบุญด้วยทรัพย์ด้วยสิ่งของ
มันส่งผลให้เกิดทรัพย์

ก่อนหน้านี้เป็นคนทำบุญทอดผ้าป่าทอดกระถิ่น

จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถจะทำอะไร

พี่ย้ายที่เล่นลิเกไปเรื่อยๆชีวิตอยู่บนรถบัสรถสองแถว

ไปเรียนอยู่เรื่อยแต่ว่าโรงเรียนกับบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กันมากๆเลยค่ะ
ไปถึงโรงเรียนก็แปดโมงกว่า
แล้วก็เวลากลับก็ บ่าย สองโมงกลับ ก่อน
กลับก่อนแล้วเพราะว่ามีหน้าที่จะต้องไปเล่นลิเกต่อ

ถูกต้องเหมือนว่าเฮ้ยเรียนก็ไม่เก่งโรงเรียนก็ไม่ค่อยไป
ไปบ้างหยุดบ้างพอหลังๆเนี่ยครูเข้าใจ
รู้เลยครูก็ถามเลยว่าจิ้งหรีดขาวทำไมไม่ค่อยไปโรงเรียน
ถามแม่แม่บอกอ๋อจิ้งหรีดไปเล่นลิเก
หนักเข้ารู้ก็เลยอนุโลมให้

ในคณะลิเกเราเล่นมาตั้งแต่สี่ขวบ

เรามีชื่อเสียงในระดับไหน
ก็ถ้าเกิดว่าจิ้งหรีดขาวตอนที่เป็นนางเอกลิเกเนี่ยคำว่า
สิบแปด สิบแปดก็คำว่าจิ้งหรีดขาวเนี่ยมันเป็นชื่อที่แปลก
ในช่วงที่เราฮอตที่สุด มีทิปจากบรรดาพ่อยกแม่ยกคืนเท่าไหร่ ค่ะ

เคยเคยเพราะว่านี่มันมีต้องบอกบอกก่อนนะครับ

มันเหมือนรวมลิเกทั่วประเทศเลย
ตอนนี้ พ่อพ่อแม่แม่ที่เขารักเราเนี่ย

เขาให้อย่างนี้เลยว่าอะพอให้สามหมื่น เบิ้ลใส่

อันนี้รวมกันหลายคนหมื่นนึงอย่างนี้

เป็นล้าน โอ้โห อ๋อเหรอ ใช่ใช่

รวมลิเก แม่ยกนะไอ้คำพ่อยกมันมีน้อยแม่ยกมีเยอะนะ

ตอนแรกเขาจะมาติดพระเอกลิเก
พอดูไปดูมาเกี่ยวกับพระเอกอ้าวมันเล่นดีนี่ว่ามันเหมาะกัน
ตบพระเอกกับตบนางเอกก็ได้

ตบเป็นอย่างอื่นที่ว่าแบบว่าแปลกที่สุดคือ
แปลกเขาแปลกเขาหึงสา

ถ้าเกิดไม่เป็นไปตามนี้เนี่ยตำราหมอดูสั่นสะเทือนเลยนะ
ความรักในดวงชะตานี้คือ
ความลับ ดาวศุกร์ไปอยู่ราศีมังกรในพื้นชะตาเดิมเป็น ดาวคู่ศัตรู
แปลว่ามีความรักที่เป็นไปไม่ได้
ช่วงนี้ราศีไหนฮะถ้าเดินทางยิ่งเดินทางคุณยิ่งรวย